ขณะที่มหากรรมมวยไทยสมัครเล่นยุวชนเยาวชนนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
แข่งขันกันที่ลานอเนกประสงค์หน้าอาคารกีฬานิมิตบุตรสนามกีฬาแห่งชาติครับ
ในรุ่นอายุ สิบถึงสิบเอ็ด ปีชายรอบรองชนะเลิศนะครับ
พงพิชิตประกอบมิตรดาวรุ่งมวยไทยภูทรจากบุรีรำ
ชื่อมวยไทยของเขาก็คือกันไก่แม็กกวอลุ่มนะครับ
ดักออกอาวุธได้สวยงามยกสองเนี่ยวิยัตพยายามเดินเอาคืน
แต่ว่าพงพิชิตไม่มีตกใจครับดักออกแข้งขวาดักถีบ
แล้วก็ในยกที่สามนะครับพงพิชิตยังเหนือกว่าครับ
ออกมาคุมเกมไม่แลกปะทะเล่นจังหวะฝีมือ
ก็เอาชนะคะแนนเอกฉันนะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
วันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแข่งขันต่อเนื่อง
เริ่มแข่งขันในเวลา สิบห้านาฬิกาที่ลานอเนกประสงค์อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติครับ